ถีบประตูพังประตูทำลายข้าวของ

คุณผู้ชมชาวบ้านเขาถ่ายคลิปเอาไว้ได้นะครับ
คุณผู้ชมฮะคลิปนี้เกิดขึ้นกลางวัน
ที่บ้านหลังหนึ่งนะฮะในพื้นที่บ้านนาโก

อำเภอกุชินาบรายจังหวัดกรสิน

บอกแบบนี้บอกว่าจะปล่อยให้เกิดเรื่องร้าย

เจ้าหน้าที่ถึงจะมาช่วยจับกลุ่มผู้ก่อเหตุนะฮะ
เพราะกลางวันก็มากลางคืนก็มา
กลางคืนมาแบบไหนให้คุณผู้ชมดูคลิปนี้นะฮะ

แล้วก็พังประตูจนสามารถบุกเข้ามาในบ้านได้ด้วยนะครับ

แต่เขย่าจนประตูรั้วล้มพังลงมา
แล้วเดินมาหยิบเก้าอี้เครื่องไปเครื่องมาแบบนี้

ผู้ชายที่คลุ้มคลั่งคนนี้คือนายสมิงเด็ด

ไม่ใช่บ้านของใครรู้ที่ไหนนะคุณ
เป็นบ้านของพี่สาวแท้ของเขาเองนะครับ
บ้านของนางเรืองศรีโพนยงอายุห้าสิบปี
พี่สาวแท้ของนายสมิงเด็ดผู้คลุ้มคลั่งเนี่ยนะครับ
ทีนี้ทีมข่าวของเราได้รับคลิปอะไรต่างมาแล้ว

ลงพื้นที่ไปคุยกับนางเรืองศรี

เล่าให้ฟังว่าสาเหตุที่ทำให้น้องชายคุ้มครั่งแบบนี้
เพราะน้องชายติดยาเสพติดมานาน
เคยส่งไปบำบัดหลายต่อหลายครั้งแต่ก็หวนกลับมาเสพอีกนะครับ
เวลาเสพและหลอนยาก็จะโวยวายมักจะมาขอเงินขอข้าวกิน
ถ้าไม่ให้นะคุณเป็นแบบนี้แหละ
บุกเข้ามาทำลายทรัพย์สินในบ้านเป็นประจำ
ว่ากลางวันกลางคืนมาตลอดนะครับ
แล้วก็รถจักรยานยนต์พ่วงข้างเอ่ยประตูบ้านเอ่ยทรัพย์สินในบ้านเอ่ย
ถูกทุบทำลายหมดแล้วบางวันก็มาแบบนี้คุณ
ขี่มอเตอร์ไซค์มาตะโกนโหกเวกหน้าบ้านนะครับ
พี่สาวบอกว่าตอนนี้หวาดระแวงมาก
เพราะอยู่กันลำพังสองคนกับลูกสาว

และตอนนี้ชาวบ้านเขาก็หวาดกลัวกันเหมือนกันนะฮะ
อยากขอร้องให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาช่วยหน่อย
นำตัวน้องชายไปบำบัดให้หายขาด
เพื่อจะได้ไม่สร้างความเดือดร้อนให้ใครอีกนะครับ

พี่พี่สาวนี่ก็วิ่งวิ่งไปหาอาหารนะทันใจเขา

ลูกสาวก็ถ่ายคลิปไว้ถ่ายคลิปวีดีโอไว้
บอกลูกสาวก็พูดด้วยบอกว่าเงินก็แม่ก็ให้ไปแล้ว
ทำไมยังมารบกวนอยู่ก็จะเอาเงินด้วย
เราก็ไม่มีเงินแจ้งตำรวจ
ตำรวจก็บอกว่า สงบแล้วเหตุการณ์สงบแล้ว
ก็ไม่จัดเพราะว่ายามวิการด้วย

แต่ก่อนมาอารวาสมันจะมีอยู่สี่ห้าคลิปที่ถ่ายไว้
จะมาอารวาสทุกระยะที่เขาต้องการเงิน
หมดความสามารถแล้วค่ะก็เลยจะพึ่งพาพึ่งพาเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ขอให้ดูแลด้วยค่ะเพราะว่า
คล้ายว่าเขาจะอารวาสทุกที่นะคะที่
ที่ที่ไม่ให้เขาที่ทำให้เขาผิดใจ
โอ้โหตำรวจบอก สงบ แล้ว สงบ แล้วแล้วมันก็เขย่า เขย่ารัว
เลยเป็นคำถามจากชาวบ้านว่ายังไงต่อนะครับ
อกจากนี้เพื่อนบ้านซึ่งเปิดร้านค้าขายของชำอยู่
ใกล้บ้านของนายสมิงเด็ดก็ยังเล่าพฤติกรรมเด็ดของนายสมิงเด็ดเหมือนกันนะครับ
บอกว่าเคยถูกนายสมิงเด็ดใช้ขวดแก้วปลาเข้ามาในร้าน
เพราะเขามาซื้อของแต่ไม่มีเงินจ่ายจะขอเซ็นเอาไว้
เมื่อแม่ค้าไม่ยอมให้เซ็นก็พูดจาข่มขู่
แล้วก็ใช้ขวดแก้วปลาใส่ร้านแล้วก็หลบหนีไปนะครับ
ทีนี้อย่างที่ชาวบ้านเขาบอกมาว่า

ผู้สื่อข่าวของเราก็เลยนี่พูดคุยกับผู้กำกับการสพกุชินารายหน่อยนะ
ภูมิกับบอกว่าทราบว่าเมื่อวันที่ สิบหก พฤศจิกายน
ควบคุมตัวนายสมิงเด็ดมาตรวจสารเสพติดแล้ว
มาตรวจฉี่ เป็นไงบ้างฉี่ม่วงไหม มาตรวจแล้ว ผลตรวจฉี่นะเป็นบวกคุณ
มียาเสพติดนะ ม่วงฮะก็ต้องแจ้งข้อกล่าว

แล้วก็แจ้งให้ผู้เสียหายมาแจ้งความเพิ่มเติม

เรื่องของการนำตัวไปบำบัดรักษาด้วยนะฮะ